พูดถึงซิตคอมเรื่องเป็นต่อหน่อย
โอ้โหคาแรคเตอร์ผู้ชายในเรื่องเนี่ยเจ้าชู้ทุกคน
รวมไปถึงพี่อู๊ดด้วยค่ะพี่อู๊ดเป็นต่อค่ะ

หลายคนก็มองว่าอุ๊ยชีวิตจริงเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
ภรรยาของพี่อู๊ดเนี่ยเขาก็มีความระแวงนะคุณนะ
เขาบอกว่าภรรยาตัวจริงนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน
เอ๊ะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าตกลงยังไง
ซึ่งพี่อู๊ดก็บอกว่าโอ๊ยจริงมันเป็นแค่งานแสดงเท่านั้นเอง
เพราะว่านอกจอเนี่ยพี่อู๊ดก็บอกว่าเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียว
เพราะว่าลูกสาวน้องอันดาเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงวัยช่างพูดช่างเจรจา

แต่ว่าลูกสาวจะเข้าวงการตามรอยคุณพ่อหรือเปล่า
พี่อุ๊ดบอกว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบของเขาเลยนะ
ถ้าเขาอยากเข้าวงการก็พร้อมเป็นป่าดันจ้า
เขามีแววหรือเขาอยากเป็น
อันดับแรกคือวินัย วินัยเลย
เรื่องเวลาเรื่องการนัดหมายเรื่องเรื่องของความ
อะไรอย่างนี้ความรับผิดชอบต่างคุณต้องมีมากกว่านี้
ชอบรีวิวชอบไลฟ์สดชอบนู่นนี่นั่นชอบถ่ายรูป
ชอบแต่งตัวอะไรอย่างนี้
ก็เห็นแล้วเลยว่ามาแล้วแหละครึ่งหนึ่ง
เรื่องครอบครัวเนี่ยมีแววแล้วมาครึ่งหนึ่งแล้ว
มาดูเรื่องของธุรกิจร้านชาบูของพี่อู๊ดบ้าง
ตอนนี้ไม่ได้แค่เสิร์ฟรสชาติความแซ่บแค่ในประเทศไทยเท่านั้นแล้วนะจ๊ะ
นี่ดูพี่อู๊ดเขาขยายไปเสิร์ฟต่างประเทศ

ที่เปิดตรงนี้ก็มี กัมพูชา
ลาวเวียดนามตอนนี้ไปนู่นแล้วฝากอีกชิ้นหนึ่ง ได้ค่ะ
ร้าอู๊ดเป็นต่อแซ่บ เวอร์ แต่ว่าต่างจากคนอื่นยังไงก็คือเรา อ้าวทำปลาร้า
ใช้ปลาทะเลจริงแล้วก็เป็นปลาร้าไอโอดีน
ซึ่งก็มีคุณค่าทางโภชนาการ
ก็ฝากร้านชาบูด้วยนะครับแล้วก็ฝากปลาร้าด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยพูดแล้วหิวเลยเย็นนี้ไปกินชาบูกันไหมคุณ